ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเวลาก็ใกล้หมดทางทางไลฟ์แล้ว
คุณเรืองไกรท่านผู้ชมถามเข้ามาเยอะเดี๋ยวผมจะไม่ได้ถามให้

ในฐานะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในฐานะส่วนตัวในฐานะอะไร
คำร้องผมระบุชัดในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วไปใช้เลือกตั้งลำดับที่เท่าไหร่หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่

ใช้สิทธิ์รัฐมนุนรับรองสิทธิ์อยู่แล้ว
เรามีหน้าที่ช่วยช่วยเหลือราชการ

อืม อ่านรัฐธรรมนูญหน้าที่ปวงชนชาวไทยหรือยัง

อ้าวก็รัฐธรรมนูลกฎหมายสูงสุดของประเทศ
คุณยังไม่อ่านแล้วคุณก็มาถามคนนู้นถามคนนี้
เข้าใจไหมฮะเวลาผมร้องเนี่ยผมอธิบายอยู่แล้วเนี่ย
นะฮะ ผมบอกเลยเนี่ยข้าพเจ้านายเรืองไกรในฐานะผู้ได้ไปใช้สิทธิ
เลือกตั้งเมื่อเช้าวันที่สิบสี่พฤษภาหน่วยเลือกตั้งที่สาม
เขตเลือกตั้งที่หกลำดับที่สามหกหก ชัดเจนมีตรงไหนที่ไปบอก
อะไรใช้จ้างวานหรืออยู่พรรคนู้นพรรคนี้แต่เวลาให้ถ้อยคำน่ะ
เขาถามคำนี้ว่าคุณเนี่ยประกอบอาชีพอะไร นะครับ อ่า
เกิดที่ไหนจบอะไรมานะแล้วก็อาชีพเนี่ยที่ปรึกษา
ปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือไม่เป็นก็ถามอยู่แล้ว นะครับ
อันนี้เราก็ตอบไปแต่คนที่ไม่เคยรู้ไม่เคยร้อง
แต่วิตกวิจารณ์วิพากษ์ไปเรื่อยเนี่ยนะครับ ผมถึงบอกไง
เขียนช่วยเขียนหน่อยเถอะ คนเนี่ยมีอีกเยอะเนี่ย
ที่ออกรายการเยอะๆช่วยเขียนคำร้องให้หน่อยเถอะ
บ้านเมืองจะได้มีคนร้องเยอะเยอะ ไม่ใช่มีผมอยู่สามสี่คนเนี่ย
แล้วคุณก็มาไม่ชอบเขา เขาก็บอกนักร้องนักร้อง
ร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว นี่ ฮ่องกงเนี่ยนะ
หลังจากที่จับเรื่องทุจริตเดี๋ยวนี้ร้อยละเจ็ดสิบของเขาเป็นนักร้องหมด
เขาเรียก whistleblower สิงคโปร์ทุกคนเห็นปั๊บเขาแจ้งแจ้ง ตำรวจ อ่า
ผมเนี่ยตั้งแต่สวกรรมาธิการไอ้ปราบปรามทุจริตเนี่ย
ไปดู งาน ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งถึงปีห้าสี่เนี่ยนะ ครับ
ผมเป็นอยู่สามปีจนวันนี้คนของเราก็ยังเหมือนเดิม
คือคือ คุณอยู่นอกสังเวียนหมดอะคุณไม่ทำหน้าที่ที่ควรที่ที่จะบอก อืม
ไม่ควรที่จะอันนี้นะครับไปช่วยเหลือราชการ
รัฐธรรมนูญ หกห้าสิบ มาตรา หกสิบสอง บุคคลมีสิทธิ์นะติด
ตามร้องขอให้มีการตรวจสอบนักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานของรัฐ
ผมขออนุญาตถามได้ไหมคุณคุณศรีสุวรรณคุณคุณเรืองไกร
เพราะว่าผมเคยถามคุณศรีสุวรรณตอนที่มานั่งคุยกันเนี่ย
คุณศรีสุวรรณก็ยอมรับว่าตัวเขาเนี่ยทำอาชีพนักร้อง
ก็คือช่วยเหลือผู้คนพาไปร้องเรียน ไปเรื่องขดงคดีอะไรก็ว่ากันไป
ไม่รวม เรื่องการเมือง คุณคุณเรืองไกรถ้าคุณเรืองไกรจะบอกกับประชาก็ เข้าใจ
ถ้าคนไม่ใช่บอกอะประชาชนเขาถามเขาก็ติดใจสงสัยว่า
คุณเรืองไกร ทำ อาชีพอะไรไม่ได้เป็นมีอาชีพป ผมผมผมไม่ ได้ทำอย่างคุณศรีสุวรรณ
ผมว่างเนี่ยนะผมว่างผมทำให้ดู
หมายถึงตอนนี้ ว่างเหรอ มี และทำ ทำเรื่อง ที่คนเนี่ยเขามองไม่เห็น
ตอนนี้มีทำทำงานอะไรไหมครับประกอบอาชีพอะไรหรือว่า
ใช้ชีวิตสบายๆมีตังค์ใช้มีเงินเติมน้ำมัน
สต์เฟซบุ๊ก เสร็จแล้วก็มีครั้งหนึ่งเขาไปโดนศาลปกครองตัดสิน นะครับหาว่าเขาหมิ่นศาล
ว่าเสียภาษีหรือเปล่า คุณเสรีพิสุทธิ์
กลับไปถามเนี่ยโทรโพสต์มาขอบคุณผม นะครับเดี๋ยวไม่เป็นไร
เอาเอาตรงเอาเอา คุณเรืองไกร ก่อนคุณเรืองไกร เนี่ย คือต่างกันคือ หนึ่งเขา ร้องโดยลักษณะว่าใช้สมาคม
สองสมาคม ร้องไปเรื่อยเลยใครให้ร้องเขาก็ร้อง อ่า
แล้วคุณเรืองไกร ผมไม่เกี่ยวเลยผมไม่รับจ้างร้องกับใคร
ผมมีหน้าที่เห็นแล้วผม ถึงร้อง ถูก ใน ในฐานะประชาชนเลยไม่ได้มี
แล้ว พวกพวกสมัยก่อนเนี่ยนะปปชก็เถียง โอ้ย ซื้อหุ้นนอกตลาด
ไม่เสียภาษี แล้ว แล้วใครร้อง ลาย ด้งลายรถรถเบนซ์คนถามมารถเบนซ์
ผู้ใหญ่ซื้อให้ผู้ใหญ่ที่ไหนซื้อให้อะไรยังไง
เมียก็บอกไปแล้วรายการพี่พี่นพผู้จัดการก็ออกไปโชว์
เช็คให้ดู แต่คุณไม่ไปดู เสร็จแล้วผมก็ส่ง พี่เคยบอกคือเมีย
เมียผมโอนเงินเข้ามาสี่ล้านห้ารถเนี่ยละสี่ล้านเจ็ด
นะครับวันจองเนี่ยเรารูดบัตรเครดิตหนึ่งแสน
เอาเงินสดไปวางหนึ่งแสนบวก ค่าทะเบียนป้ายแดงบวกค่ อืม
นู่นค่านี่แล้วมีของแถมเนี่ยนะครับ
ผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไอ้ประเด็นอย่างเงี้ย
เขาก็ถามผมว่านักการเมืองส่วนใหญ่เอาเงินสดมาซื้อได้
เงินไม่ชอบอะไรก็ซื้อเงินสดแปลงสภาพทรัพย์สิน
ผมเนี่ยซื้อแคชเชียร์เช็ค
ขีดคร่อมจ่ายบริษัท เบนซ์ อื
ผมรู้ผมมีหลักฐานของผมหมด

เลยมาเข้าใจว่าแหมร้องจนได้รถเบนท์
มี คนเอารถ เบนซ์มาให้ไม่คือคือ เผอิญ
เผอิญแกไปโพสต์เรียกแขก อ่า

ไม่เห็นมันแปลกตรงไหนก็จนเกษียณ

แต่พวกคุณเนี่ยคือมีอคติกับผมที่ว่าไอ้เรืองไกรพลาดแล้ว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปาก
พูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง